จังหวัดหนองคายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ปีนี้ประสบกับวิกฤตภัยแล้ง
แต่ว่าทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานท้องถิ่นจับมือกับทางจังหวัดครับ
สร้างโมเดลขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่เผชิญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานโดยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ต้นข้าวหลายสิบไร่ที่รอวันออกรวงในพื้นที่ตำบลหินโงมอำเภอเมืองหนองคาย
คือหนึ่งความสำเร็จที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ร่วมกับจังหวัดช่วยกันแก้ไขปัญหาภัยแรงในพื้นที่
ภายใต้โครงการหินโงมโมเดล
สำหรับหินโงมโมเดลนะครับดูจากแผนที่ก็จะเห็นว่ามีการผันน้ำจากแม่น้ำโขง
เพื่อส่งต่อมายังท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้ดินนะครับ
ส่งต่อไปยังบริเวณคลองส่งน้ำตำบลหินโงมนะครับ
หลังจากนั้นก็จะส่งน้ำเรื่อยๆนะครับตามคลองส่งน้ำ
และก็จะมาผันน้ำอีกทีบริเวณคลองดินที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับ
เพื่อที่จะส่งน้ำไปกักเก็บไว้บริเวณบุ่งกอกนะครับ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าห้วยน้ำขุ่นนะครับ
ซึ่งพื้นที่นี้เองมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับ
กักเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็จะผ่านบริเวณฝายน้ำล้นบุ่งกอกนะครับ
เพื่อที่จะส่งน้ำไปยังบริเวณแม่น้ำสวย
และก็แม่น้ำสวยนี่เองนะครับก็จะทำการส่งน้ำต่อไปยังอำเภอสระไครนะครับ
ซึ่งอำเภอนี้เป็นอำเภอที่ไม่ได้ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ
และจากโครงการนี้นะครับจากเดิมที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้เพียง หนึ่งพัน ไร่นะครับ
ก็ขยายเป็นช่วยเหลือเกษตรกรได้ถึง สองหมื่น ไร่เลยทีเดียวครับ
จังหวัดน้องคายถือว่ามีความได้เปรียบทางภูมิประเทศ
เนื่องจากมีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปี
แต่ด้วยการผันน้ำจากแม่น้ำโขงมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่การเกษตรยังไม่มีการจัดการและวางระบบอย่างดีพอ
จึงส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกของเกษตรกรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ในพื้นที่ตำบลหินโงมมีคลองส่งน้ำจากระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้า
สูบน้ำจากแม่น้ำโขงส่งให้เกษตรกรใช้เพาะปลูกพืชช่วงหน้าแรง
ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่ปีที่ผ่านมาเกิดชำรุดขาดการบำรุงรักษา
จนไม่สามารถส่งน้ำไปให้เกษตรกรที่อยู่ปลายทางได้
โดยงานต่างจึงซ่อมแซมจนสามารถผันน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรได้
โครงการหินโงมโมเดลสามารถช่วยเหลือเกษตรกรในตำบลหินโงม
พื้นที่การเกษตร สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่ ตำบลหาดคำ พื้นที่การเกษตร หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
ตำบลศรีกายพื้นที่การเกษตร สองพันสองร้อยแปดสิบ ไร่ และ สอง ตำบลในอำเภอโพนพิสัย
คือตำบลเหล่าต่างคำพื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ไร่ และตำบลทุ่งหลวง
พื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ รวมทั้งหมด ห้า ตำบลจาก สอง อำเภอ
พื้นที่การเกษตรทั้งหมด สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ไร่
จากนี้ยังสามารถส่งน้ำไปตามลำน้ำสวย
ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอสะไครที่ไม่มีพื้นที่ติดแม่น้ำโขงได้อีกด้วย
ตอนนี้เราคาดหวังไว้ว่าในพื้นที่แต่ละอำเภอจะเอาตัวอย่างจาก หินโงมเนี่ยไปใช้
เพื่อที่จะสูบน้ำขึ้นมานะครับในการที่จะทำเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพแล้วนะครับ
อุปโภคบริโภคแล้ว ให้สามารถเชื่อมต่อไปยังแหล่งน้ำ
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ นะครับในพื้นที่เพราะเราจะสามารถที่ไปเติมน้ำเนี่ยครับ
สิ่งพื้นที่ไหนที่ที่ไม่สามารถที่จะส่งไปได้ก็คงจะต้องขุด
หรือวางระบบท่อเพื่อไปเชื่อมให้ถึงกับแหล่งน้ำนั้น จะเป็นห้วยหนองคลองบึง
เพราะว่าเราเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมา ฝนที่ตกตามฤดูกาลจะน้อย
แต่ทำไมว่าในเขตจังหวัดหนองคายตอนนี้น้ำตามเหมืองที่เราเรียกว่าขนมครก

เพราะเราใช้วิธีการที่ว่าสูบน้ำขึ้นไป

หินโงมโมเดลคือความร่วมมือระหว่าง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดน้องคาย

ทั้งทำนาปลูกพืชไร่พืชสวนและกิจกรรมอื่น
เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
ลดปัญหาการเดินทางเข้าไปทำงานในเมืองใหญ่
ช่วงหน้าแรงของเกษตรกร
อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดน้องคาย

นอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนน้องคายโมเดล
จนสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อแก้ปัญหาภัยแรงได้อย่างยั่งยืนต่อไป
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน